กันที่นักแสดงรุ่นใหญ่ยังอยู่กันที่นักแสดงรุ่นใหญ่ค่ะสำหรับอาเอ๋ไพโรธสังวริบุตรคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ใจสู้จริง
จำได้ไหมภาพยนตร์ของเขาตอนนั้นภาพยนตร์วัยอลวน
ขาดทุนย่อยยับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชม

แต่ว่ารอบนี้ไม่ง้อโรงหนังนะเพราะว่าเขาเตรียมที่จะสร้างแพลตฟอร์มใหม่ขึ้นมาเอง
ซึ่งแพลตฟอร์มนี้มันจะคล้ายกับเน็ตฟลิกที่เราดูกัน
คาดว่าเดี๋ยวจะคลอดในอีกสองเดือนข้างหน้า
ส่วนการลงทุนในครั้งนี้เนี่ยเอ๋บอกว่าลงทุนไปไม่มากไม่น้อยหลักล้าน
ซึ่งจุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจในการทำแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาก็คืออาเอ๋บอกว่า
อยากจะรักษาหนังไทย
คือตัวเองในฐานะที่เติบโตมากับวงการหนังตลอดสามสิบปี
หลังจากนี้ก็จะหาเวทีให้ภาพยนตร์ไทยได้เล่น
โดยที่ไม่จำเป็นต้องง้อโรงภาพยนตร์

ตอนนี้ก็ยังยังรอคือ
เรื่องเก่าเนี่ยมันมันยังขาดทุนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ตอนนี้
เพื่อที่จะ ฉายแล้วก็ให้คนเข้าไปดู

มันมันมันก็เป็นหลักหลักล้านนะนะ
แต่ว่าแต่ว่าเราก็จะใช้วิธีการรวมคนที่เขาเก่ง
แล้วเราก็วิธีการของมันเนี่ยมันอาจจะทำจากเล็กแล้วขยายขึ้นไปเรื่อย
นะครับ เอาจริงคุณผู้ชมหนังไทยมันก็มีเสน่ห์ในตัวของมันเอง

ไม่ใช่นะลองเปิดใจแล้วดูก่อน
ใช่นะคะก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะ